ไปดูเรื่องราวของอาชีพกันบ้างดีกว่า
ถามว่าเลี้ยงอะไรแล้วจะมีรายได้ดี
เอ้าผมแนะนำให้ลองเลี้ยงสิ่งนี้ดูเผื่อจะรวย
นี่เลี้ยงไก่สิครับนี่เลยไก่เหลืองดงยอฮะ
พาไปดูที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธ์สัตว์สกลนคร
บ้านโนนสวรรค์ตำบล พังคว่างอำเภอเมืองสกลนคร
คือทางศูนย์เนี่ยนะครับเขาได้ไก่เหลืองดงยอมาเพาะพันธ

ไก่พันนี้นะครับคือไก่เหลืองดงยอเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงแล้ว
เขาบอกว่าคุ้มสามารถกินได้ทั้งไข่และเนื้อ
เนื้อของไก่พันนี้ยังไงเขาบอกว่าไม่เหนียวไม่เหนียวจนเกินไปมันนุ่มด้วย
ตัวหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท หรือว่าตัวหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียวนะ
นายยวงยศจันดาทจักรนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธ์สัตว์สกลนครเขาบอกว่า
ซึ่งเมื่อโตเต็มที่นะตัวผู้จะมีน้ำหนักอยู่ที่สัก สองถึงสาม กิโลกรัม
ส่วนตัวเมียจะมีน้ำหนักสักสองถึงประมาณ สองจุดห้า ก็คือสองโลครึ่งประมาณนั้นนะครับ
เนื้อของมันจะจะนุ่มไม่เหนียวจนเกินไปออกไข่ได้นะตัวหนึ่งก็สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบฟองต่อปีเลยทีเดียวนะ
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วครับแล้วก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจมากๆ
หลายคนสนใจแต่ถามผมคุณชนะเลี้ยงไงอะ
วิธีการเลี้ยงทางศูนย์บอกไม่ยากเลยครับ
สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายนะเขาบอกว่าแข็งแรงโตเร็วทนทานต่อโรคพญาติภายนอก
เอาแต่ว่าหากเกษตรกรท่านใดต้องการเลี้ยงไก่เหลืองดงยอก็ลองติดต่อไปที่ทางศูนย์ก่อนนะครับ
โทรไปได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สอง แปด นะครับ
ศูนย์เขาบอกว่ายินดีให้คำปรึกษาในเวลาราชการนะจ๊ะ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะคุณนะได้เรียนรู้วิธีการสร้างอาชีพอีกหนึ่งอย่าง
ไม่แน่ก็อาจจะทำให้เป็นรายได้หลักก็ได้นะคะ